ยุคไหนมีโอกาสทำตามความฝันได้มากกว่ากัน

ไม่ได้ดังฝันนะเพราะเรียนจบน้อย

ทำได้นะ แต่ตอนนี้รู้สึกยังทำไม่ได้

ก็คือรับเล่นละครด้วยเล่นละครเวทีด้วย
แล้วก็งานที่เกี่ยวกับในวงการบันเทิงหลายๆอย่างเนี่ยครับ
การศึกษาน้อย

อายุมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่เป็นข้อจำกัด
ตัวเราเองเนี่ยคือใจใจเรามากกว่า
ตัวเราเองนี่แหละที่จะแบบว่าที่จะพาตัวเองแบบไปไปตรงนั้นได้
ถ้าเราคิดว่าเราทำได้แบบ มันมันก็ทำได้
จริงๆ ถ้าลองลงมือทำแบบจากเล็กๆน้อยๆ
มันก็อาจจะแบบแบบไปเรื่อยๆได้แบบพัฒนาไปเรื่อยๆได้อะไรเงี้ย
ถ้าตั้งใจมุ่งมั่นมันก็ไปถึงฝันได้
แล้วคุณล่ะได้ทำตามความฝันแล้วหรือยัง